คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์โครงสร้างเหล็กนะครับ
ของการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเขียวตอนเหนือ
หมอชิดสะพานใหม่คูคศหล่นลงมาครับ
แล้วไปทับรถของประชาชนที่ขับสัญจรผ่านไปมา
ใกล้กับแยกรัชโยธินถึงแม้เหตุการณ์นี้คนขับจะปลอดภัย
เพราะว่าหล่นลงมาที่บริเวณหน้ากระโปรงรถ
เฉียดคนขับไปนิดเดียวครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้
แน่นอนคนขับรถก็ต้องขวัญเสียนิดหนึ่งนะฮะ
แต่ว่าทางด้านของผู้รับเหมาเองก็จะมีการเรียกผู้เสียหายนั้น
เจรจากันวันอังคารนี้ครับส่วนเช้าวันนี้ก็
เลิกการก่อสร้างไปชั่วคราวก่อนแล้วก็จะมีการเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดนะครับ
เพื่อความปลอดภัยที่บริเวณถนนประหลโยธิน
ฝั่งขาเข้าใกล้กับแยกรัชโยธินซึ่งเป็นจุดเกิดอุบัติเหตุ
เป็นอุปกรณ์ในการช่วยยกคานรองรับทางวิ่งรถไฟฟ้าโครงการ
รถไฟฟ้าสายสีเขียวหมอชิดสะพานใหม่คูคศร่วงลงมาครับ
แล้วก็ไปทับฝากระโปรงรถยนต์ที่สัญจรผ่านไปมาก็เสียหายไปสองคัน
เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานแต่ว่าเช้าวันนี้ครับ
ยังคงหยุดการก่อสร้างชั่วคราวไปก่อนนะครับ
โดยมีผ้าใบสีเขียวคลุมพื้นที่ส่วนที่เสียหาย
แล้วก็วางแท่นเบรีเออร์กันพื้นที่เอาไว้ก่อนครับ
นางสาวสุพรรณีลาสุดีผู้เสียหายก็ยอมรับนะครับว่า
เธอยังคงตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และอยากให้ผู้ก่อสร้างเพิ่มความระมัดระวังมากกว่านี้
โดยหลังเกิดเหตุบริษัทก็ได้ส่งรถยนต์มาให้ใช้แทนชั่วคราวไปก่อน
ส่วนการชดใช้ค่าเสียหายจะนัดพูดคุยกันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับ
การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟมนะครับ
ตรวจสอบข้อเท็จจริงของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วพบว่า
ซึ่งเป็นผู้รับจ้างก่อสร้างงานโยธาของโครงการนี้
ในสัญญาที่หนึ่งได้ยกคาเหล็กสำหรับติดตั้งทางวิ่งรถไฟฟ้า
ขึ้นติดตั้งบนเสาทางวิ่งรถไฟฟ้าต้นที่ หนึ่งร้อยห้า และ หนึ่งร้อย
ตั้งแต่กลางดึกของสิบหกมีนาคม
ในการยกคานนี้ครับจะต้องใช้อุปกรณ์ช่วยยกคานซึ่งเป็นแคร่เหล็กนะครับ
แต่ว่าอุปกรณ์ช่วยยกชำรุดไปหนึ่งด้าน
ทำให้เอียงและกระชากจนทำให้ร่วงลงมานะครับอันนี้คือความเสียหายของรถนะครับ
สุดท้ายเนี่ยก็สั่งลงโทษผู้รับผิดชอบในการดำเนินงานบริเวณที่เกิดเหตุนะครับ
ออกจากโครงการพร้อมทางว่ากล่าวตักเตือนบริษัทที่ปรึกษาควบคุมงานก่อสร้าง

และจะต้องมีมาตรฐานมาตรการความปลอดภัยสำรองสำหรับกรณีอุบัติเหตุชำรุด
อุปกรณ์ชำรุดแบบนี้ทุกครั้งด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นมาอีกครับ